คุณผู้ชมฮะมาดูมิติใหม่ของการทวงหนี้
ไม่ใช้ความรุนแรงแต่ใช้การกระจายเสียงเลย
โทรโข่งเนี่ย มากระจายเสียงอยู่หน้าบ้านลูกหนี้เลย ค่ะ

แต่มันอับอายนะฮะนี่เข้าข่ายการประจานลูกหนี้ด้วยนะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหโทรโข่งมาขนาดนี้เลยกะ
กระจายเสียงให้ชาวบ้านชาวช่องชาวชุมชน

ว่าบ้านหลังนี้คุณป้าติดเงินอยู่เนี่ยนะฮะ
ส่งมาขู่ลูกหนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
บอกว่าบ้านไหนไม่จ่ายหนี้ให้ดี

พวกเราไม่ใช้ความรุนแรงหรอกแต่ว่าทวงแบบนี้ได้
นี่ ใช้วิธีการประจานเลยทำให้อับอายเลย อืม
เอาโทรโขงมาประกาศอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ

จริงก็พูดจาด้วยถ้อยคำที่คือไม่ได้หยาบคายนะคุณนะ
บอกให้ลูกหนี้ทยอยผ่อนชำระให้จบ
จะได้หมดเวรหมดกรรมกันต่อไป
เพราะว่าถ้าป้าไม่จ่ายนะถ้าป้าเป็นแบบนี้
มันก็อับอายชาวบ้านชาวช่องนะป้า
หญิงอายุสี่สิบเก้าปีชาวจังหวัดลำพูนนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกหนี้ของแก๊งนี้ก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน

ถูกหักค่าสมุดไปห้าร้อยบาท
ค่ารายวันล่วงหน้า หนึ่ง วัน ห้าร้อย บาท

จากนั้นคุณต้องผ่อนชำระรายวันอีก ยี่สิบสาม วันคุณ
รวมจ่ายแล้วเนี่ยหมื่นสองนะฮะ
แต่เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเธอหมุนเงินไม่ทันค่ะ

ก็เลยถูกแก๊งเงินกู้ส่งคลิปดังกล่าวมาข่มขู่
ทีนี้เธอก็นำคลิปไปโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อเตือนให้กับกลุ่มเพื่อนให้ระวังการทวงหนี้แบบนี้
ส่วนตัวของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นลูกหนี้
บอกว่าการกระทำดังกล่าวเหมือนเป็นการประจานลูกหนี้นะ

แถมยังทำให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเขารำคาญเสียงนี้อีกนะครับ
แต่ก็ถือว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะที่มาทวงกันแบบนี้
ยังดีเธอบอกก็ยังดีที่ไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ไอ้ทำแบบนี้ฉันก็อายนะฮะ
อยากให้ตำรวจสภเมืองลำพูนมีการป้องปรามแก๊งเงินกู้พวกนี้บ้าง
และกำชับให้เวลาเขาทวงหนี้ทวงตามกฎหมายที่กำหนดจะดีกว่านะฮะ
เพราะว่าถ้าตามกฎหมายถือว่าเป็นการทวงหนี้
ทำให้อับอายประจานอะไรแบบนี้ก็ผิดเหมือนกัน